ถามคุณผู้ชมกับคุณคิงแบบนี้ค่ะว่าการที่เราเจอกระดูกมนุษย์ในเมนเผาศพเนี่ยผิดปกติไหมคะ
มันก็อาจจะมีเหลืออยู่บ้างไหมแต่จริงมันไม่ควรเหลือนะ

แต่หลายคนอาจจะบอกว่าเออมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
แต่มันจะผิดปกติก็ต่อเมื่อเผาศพครั้งสุดท้ายห้าตุลาคมปีที่แล้ว
แต่ล่าสุดหกกุมภาพันธ์ทำไมมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในเมน
สับปะเรอเนี่ยเขามาเตรียมเมนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานเผาศพครั้งใหม่เกิดขึ้น
พอเปิดเมนเข้าไปเอ้าเจอกระดูกมนุษย์เฉยเลย
เขาบอกเขามั่นใจมากว่าศพที่แล้วเขาเก็บเรียบไม่เหลือไว้เหมือนที่คุณคิงบอกนั่นแหละ
ตำรวจลงเลยนะคะทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นฆาตกรรมอำพราง
ตำรวจสพหัวโทนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะได้รับแจ้งจากสับปะเหลอบ้านโนนหมากแงวในอำเภอสุวรรณภูมิค่ะ
บอกว่าเจอเศษโครงกระดูกมนุษย์ปริศนาในเมนของหมู่บ้านเบื้องต้นไม่รู้เลยว่าเป็นศพใคร
ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการเก็บเศษกระดูกไปพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นมองว่าอาจจะเป็นฆาตกรรมอำพราง
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดสุวรรณารามนะคะ ไปเจอกับลุงแว่นค่ะ
แว่นเนี่ยแกอายุแปดสิบสองปีแล้วเป็นสับปะเหลอประจำหมู่บ้าน
จริงเรียกตาเขาได้แล้วนะแปดสิบสองอะคือแต่คนแถวนั้นเขาเรียกว่าลุงไง
แว่นเนี่ยพาทีมข่าวไปเปิดดูเมนที่ตัวเองไปเจอโครงกระดูกมนุษย์นะคะ
บอกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีงานเผาศพในหมู่บ้าน
ตอนเช้าก็เลยจะมาเตรียมเตาเผาขึ้นเมนไปเนี่ยผิดสังเกตตั้งแต่จุดแรกแล้ว
จุดแรกที่ว่าคือถังน้ำสีดำสามใบที่ปกติเอาไว้ใช้ล้างมือค่ะ
มันถูกเคลื่อนย้ายออกมาข้างนอกอะไม่เป็นไร
เปิดประตูเตาเผาเข้าไปโอ้โหทำไมมันมีโครงกระดูกที่ถูกเผาเสร็จแล้วอยู่ในนั้นน่ะ
กระดูกมันเหลืออยู่ได้ยังไงเพราะศพก่อนหน้ามั่นใจว่าเก็บออกไปหมดแล้วนะ
รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบเลยนะคะ
ที่วัดนี้เนี่ยลุงแว่นบอกว่ามีเจ้าอาวาสจำวัดอยู่รูปเดียว
แล้วที่ผ่านมาเจ้าอาวาสก็ไปประกอบพิธีที่วัดอื่นติดต่อกันหลายคืนด้วย
ตัวลุงแว่นนี่แหละเป็นคนดูแลวัดให้เพราะบ้านอยู่ติดวัด

เขาก็เอะใจคือกันละลูกมันมาจังไหนไปจังไหนมาจังไหนเขาก็ว่าคือกันละ
เขาบุรคนเขาว่าผมเก็บมาเบิด

อะทีมข่าวก็เลยไปถามชาวบ้านนะคะ
ที่บ้านเขาอยู่ใกล้กับเมนนะคะ
ชาวบ้านคนนี้เขาก็พูดเหมือนกันคุณบุญมาบอก
ผมก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติในระแวกบ้านเลยนะ
และที่สำคัญถ้ามาเผาอะมันต้องมีควันมันต้องมีกลิ่นไหม้ใช่ไหม

แต่ว่ากรณีที่เขามาเจอกระดูกเนี่ย
เอาเป็นว่าบ้านที่อยู่ใกล้เมนที่สุดเนี่ย
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ได้เห็นอะไรผิดสังเก

มันอาจจะเป็นเศษกระดูกจากที่เหลือศพที่แล้วก็ได้ละมั้ง

นายอุทัยศรีรัตนพันธ์นะคะบอกว่า
เป็นไปไม่ได้
นี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมเก็บกระดูก
เพราะศพที่เผาก่อนหน้าคือศพน้าชายผมเอง
แล้วเผาอะตั้งแต่ห้าตุลาคมปีที่แล้วนู่น
ตุลาคมเขาก็มาเก็บกระดูกออกไปทำพิธีกันหมดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นไม่มีการเผาศพอีกเลย
จนกระทั่งหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้อะ
กระดูกจะเหลือจากศพที่แล้ว

หรือว่าจะเป็นศพของสาวธอมคนหนึ่งในหมู่บ้านหรือเปล่า

อะ เรื่องสาวธอมเนี่ยคือก็ในหมู่บ้านก็มีหลายคนนะ
แต่ไม่มีใครมาแจ้งหายสักคนเดียว

หรือต่างหมู่บ้านก็ไม่มีการแจ้งคนหายเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันไม่น่าใช่ตามกระแสข่าวที่ชาวบ้านเขาลือกัน

กระดูกในเมนนี่มันกระดูกใครกันแน่
ครับบ่มีศพสุดท้ายครับ แม่นครับหาตุลาครับของของนาย ศพสุดท้ายคือตุลาเลย
ลั่งพลาผลครับ แม่นครับที่ที่เพิ่นลงว่าสาวทอมมาติดบ้านนี้ มันบ่มีดอกครับ เพราะว่าส่วนมากอยู่บ้านนี่สิเป็นเออเป็นญาติเรา ทีนี้
อมแล้วมีผู้สาวมานำจังสี่สิแมนครับส่วนมาก แต่ว่าทอมนี่มาติดบ้านนี่บ่มีผมเบิ่งแล้วว่าบ่มีครับในหมู่บ้านนี่ แล้ว
ว่าบ้านโคกนี่ก็ คน มีเด็กน้อยอยู่บ้านไปไปได้เมียอยู่บ้านโคกก็สอบถามแล้วก็บ่มีคนหาย
คนหยังนะครับกับปกติอยู่ ตำรวจสภหัวโทนนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างนำเถ้ากระดูกไปตรวจสอบว่าเป็น
กระดูกมนุษย์หรือเปล่า ถ้าผลตรวจสอบเพราะว่าเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะมีการขยายผลเร่งรัด
คดีแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าในพื้นที่ไม่มีการแจ้ง